กับครูภาษาไทยดีเด่นแห่งชาติ
ที่รู้จักกันในนามสุนทรฟู่ค่ะ
เขาเรียกกันว่าครูฟู้นะคะ

มีถึงสี่หมายจับด้วยกัน

อันนี้ก็ก็คือเราจะไปไหน
ก็คือเข้ารายวันอยู่ครับ อ๋อ

ตามรายงานก็คือครูฟู้คนนี้ค่ะ
นายวิวัตรวงศาหนีการจับกลุ่มมาหลายปีค่ะ

มีหมายจับสี่หมายนะคุณนัทพงศ์

แล้วแฝงตัวในพื้นที่เป็นเดือนนะคะ

ที่คอนโดมิเนียมย่านวัชรพล

ก็จะคอยตามดูกิจกรรมของสถาบัน

หากเขามีงานรับปริญญางานกีฬา

ครูฟู้ก็จะเอาโปรไฟล์ครูดีเด่น

ว่ามีห้องเช่าระยะสั้นลงข้อมูล

เป็นครูเป็นครูดีเด่นมีโปรไฟล์
น่าเชื่อถือก็ใช้บริการ

หลังจากนั้นครูฟู้คนนี้
ก็จะเชิดเงินไปแบบ

ไปก่อเหตุที่งานศิลปหัฐกรรม

ครูฟู้ก็ยอมรับผิดแล้วบอกว่ายังรัก

ไม่อยากให้แวดวงครูเสื่อมเสีย
อะไรนะคะเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่อ่านผิดใช่ไหมคะ

ของเรื่องนี้ด้วยมีแต่งกรอนสดด้วยค่ะ

ผมรักอาชีพครูครับแต่ว่าผมก้าวผิดเองครับ
ก่อนจะทำสิ่งใดขอให้คิด
อย่าพลาดผิดจนชีวิตคิดถลำ
ทำสิ่งใด ประกอบด้วยเวรกรรม
และเน้นย้ำทำกรรมดีอย่างที่เป็น
หากพลาดผิดผิดไปแล้วมิแคล้วโทษ
จากเป็นโจทก์ตกจำเลยคนเหยียบย่ำ
ขอโอกาสที่มีได้แก้กรรม
จะกระทำแต่สิ่งดีเพื่อสังคม

โอ้โหขอบคุณครับด้วย เหมือนอยู่บนเวทีเลยนะ
อันนี้คือต้องยอมรับว่าด้นสดเก่งจริง
แต่ว่ามันอาจจะผิดที่ผิดเวลาไปสักนิดนึง

แล้วไม่ได้มาด้นที่สถานีตำรวจในฐานะที่เป็นผู้ถูกจับกลุ่ม

อย่างที่บอกค่ะก็เป็นครูที่เป็นครูดีเด่น
ที่เก่งขนาดนี้เพราะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะ
แล้วรับราชการครูภาษาไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าที่มาอยู่จุดนี้ได้มาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าติดพนันออนไลน์คุณผู้ชม

เนี่ยมันก็เลยแบบแก้ปัญหาพันตูไปจนมาอยู่จุดนี้

ต้องมาร่ายกรอนสดบนโรงพักนะคะเขาบอกว่าติดพนันออนไลน์
หาเงินเลี้ยงแฟนนุ่มชาวลาวแล้วก็พานไปหยิบยืมเงินนักเรียน
สุดท้ายถูกไล่ออกจากข้าราชการครู
แล้วก็เนี่ยทำเหตุผิดจนถูกจับได้ในที่สุดค่ะ
ก็ สิ้นสุดชีวิตความเป็นครูค่ะ
ทุกอาชีพหมดอนาคตได้นะครับ
ถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันโดยเฉพาะภัยรูปแบบใหม่พนันออนไลน์ครับ